ค่ะถ้าถามว่าอยากบอกอะไรพระองค์ท่านนะคะ
ก็ คิดว่าพระองค์ท่านก็เหนื่อยมามากแล้วค่ะ

แล้วก็เราในฐานะคนไทย
เราก็ทำหน้าที่ของเราต่อไปให้ดีที่สุด

แล้วก็จะถ่ายทอดเรื่องราวของพระองค์ท่านนะคะ
ว่าเออครั้งหนึ่งเราเองก็เคยได้เกิดในแผ่นดินของท่านค่ะ
แล้วก็ท่านเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ขนาดไหนค่ะ